เอาล่ะหลายคนคงจะหิวแล้วช่วงนี้นะคะ
เดี๋ยวพาไปทานก๋วยเตี๋ยวกันก่อนเลยนะคะ
ดาบตำรวจหนุ่มท่านนี้อยู่ในจังหวัดชนบุรีค่ะ
เขาใช้เวลาว่างจากการรับราชการตำรวจนี่แหละค่ะ

ขายก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นสู้ชีวิต
โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้า
มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต

ลีลาการลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวของดาบตำรวจสมจิต
เจริญยิ่งวัย สี่สิบแปด ปี เป็นไปอย่างชำนาญค่ะ
เพราะคุณพี่เขาใช้เวลาว่างหลังจากเสร็จภารกิจ
การปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจที่สถานีตำรวจภูทรพนัฐนิคม
อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชนบุรี
แปลงโฉมเป็นพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นซะอย่างนั้น

หลังแต่งงานกับนางนัทนิชาสายทองวัยสี่สิบปี

ก่อนจะเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวปลูกบ้านด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง
ในพื้นที่ตำบลมาโป่งอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี

เดินตามรอยพ่อหลวงรัชกาลที่เก้า
ด้วยการปลูกพืชผักกินได้
มีบ่อเลี้ยงปลาดุกเลี้ยงไก่ชน
พร้อมกับเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเล็ก
ด้วยการออกไอเดียดัดแปลงรถกระบะ

และอาศัยสูตรการปรุงน้ำซุปจากประสบการณ์
ที่เคยช่วยพี่ชายขายก๋วยเตี๋ยวสมัยวัยรุ่น
นำมาพัฒนาให้มีรสชาติอร่อย
โดยมีภรรยาคู่ใจและลูกชายเป็นลูกมือ
ช่วยขายก๋วยเตี๋ยวในช่วงวันเสาร์อาทิตย์

ทำให้มีลูกค้าไปอุดหนุนจำนวนมาก
กลายเป็นความภาคภูมิใจของครอบครัว

ตอนนี้ตอนนี้ บ้านผมก็ยังต้องผ่อนอยู่
ลูกก็กำลังโตครับกำลังเรียน
ก็มีมีแม่แม่อีกคนก็ต้องคอยไปดูแลเขาครับก็
ก็ต้องการที่มีรายได้เพิ่มขึ้น
ก็ ทำลักษณะที่จะเป็นเศรษฐกิจพอเพียง
ตามพระราชดำริของในหลวงด้วยครับ
จากลูกค้าทั้งขาประจำและขาจรแล้ว
นายคำรณเกรดประยูนผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่

พร้อมกับชื่นชมและยกย่องดาบตำรวจสมจิต

ด้วยการนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต
เช่นเดียวกับพลตำรวจตรีสมประสงค์เย็นท้วม
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
ก็ได้เดินทางไปชิมรสชาติก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น
ของดาบตำรวจสมจิตถึงที่ร้าน
ในความอร่อยพร้อมกับภูมิใจที่เห็นลูกน้อง
ตำรวจประกอบอาชีพสุจริต
ดีใจภาคภูมิใจนะครับเห็นเจ้าที่ตำรวจ ของเรา
ว่างจากการปฏิบัติหน้าที่แล้วมาประกอบอาชีพที่สุจริต
แล้วก็มีรายได้นะครับดำเนินการโครงการเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง
ตามที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านทรงแนะนำกับเรา
ซึ่งมันเป็นประโยชน์กับพวกเรานะครับ ดีกว่าเอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะครับ
แล้วผมตรวจมานะครับแล้วแวะมาทานก็อร่อยด้วยนะครับสิ่งสำคัญคืออร่อย
สะอาดนะครับผมทานเนี่ยผมไม่ปรุงเลย
ซึ่งตรงนี้ก็อยากให้เพื่อนข้าราชการตำรวจนะครับ ที่มีโอกาสนะครับ ที่มีความสามารถ
อยากให้มา ทำแบบนี้บ้างนะครับมาประกอบอาชีพที่สุจริต
จุนเจือกับรายได้ที่เราจากการปฏิบัติหน้าที่นะครับ
ซึ่งบางครั้งอาจจะต้องมีบ้านมีลูกต้องรับผิดชอบนะ
ค่าใช้จ่ายมันก็สูงนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะดี
นะครับแล้วก็เป็นตัวอย่างแบบอย่างที่ดีกับให้กับ ใครๆหลายๆคนนะครับ
นอกจากนี้พลตำรวจตรีสมประสงค์เย็นท้วม
ยังได้เชิญชวนพี่น้องตำรวจทุกคน
ให้ไปช่วยอุดหนุนร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นของดาบตำรวจสมจิต
และยกย่องให้เป็นตำรวจตัวอย่างในการดำเนินชีวิตแบบพอเพียงอีกด้วยค่ะ